คุณผู้ชมครับเอามาดูโลกออนไลน์เขาเผยแพร่คลิปกันหน่อยฮะ
เป็นคลิปการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เพราะว่าเป็นภาพที่
ขณะที่ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามผู้ต้องสงสัย
ที่จะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยนะคะแล้วเขาฝ่าด่านมาด้วย
ตัวเองกลับประสบอุบัติเหตุล้มได้รับบาดเจ็บ

ซึ่งรถจักรยานยนต์ที่ใช้ตามล่าคนร้าย
เป็นรถจักรยานยนต์ส่วนตัวไม่ใช่รถจักรยานยนต์ทางราชการ
มีคลิปจากกล้องกล้องเขาติดอยู่ที่บริเวณหมวกกันน็อกของตำรวจนะคะ

นี่เป็นนาทีขณะที่ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ตามรถจักรยานยนต์ผู้ต้องสงสัย
หลังจากที่ผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ขี่ฝ่าด่านตำรวจนะคะบริเวณถนน

จังหวัดสุรินถนนสายนาตังค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ
สำหรับคลิปนี้ที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียออกไป
คนที่โพสต์และคนที่แชร์ก็เป็นตำรวจนั่นแหละ
บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้นะคะ

ช่วงที่ไล่ตามผู้ต้องสงสัยกรณียาเสพติด
คนนี้ไปตามทางลูกรังประสบอุบัติเหตุ
รถล้มจนบาดเจ็บที่มือซ้ายแขนและเข่าซ้าย
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ขี่ไล่ผู้ต้องสงสัยได้รับความเสียหาย
ขณะเดียวกันรถคันดังกล่าวไม่ใช่รถทางราชการ
แต่เป็นรถจักรยานยนต์ส่วนตัวของตำรวจค่ะ

บอกว่าทำทุกอย่างให้บ้านเมืองสงบ

อย่าเอารถตัวเองไปไล่ผู้ต้องสงสัย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ดูคลิปนี้แล้ว

ซึ่งก็คือตำรวจคนดังกล่าวที่ประสบอุบัติเหตุนี่แหละนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามไล่ตามผู้ต้องสงสัย
ไปตามถนนสายนาตังมุ่งหน้าตำบลเมืองพีจังหวัดสุรินทร์
ระยะทางทั้งหมด สิบห้า กิโลเมตรค่ะ
พร้อมมีรถตำรวจอีกคันไล่ตามไปเหมือนกัน
สุดท้ายสามารถจับผู้ต้องสงสัยได้นะ
ยืนยันใช้ความเร็วไม่ถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ครับบิดหนีสุดบิดเหมือนกันนะคะ

ทำไมตำรวจไม่ถีบรถหรือยิงยางรถของผู้ต้องสงสัย
ทำไมขี่ตามไปเรื่อยจนตัวเองประสบอุบัติเหตุ
ตำรวจผู้โพสต์ชี้แจง
ตามหลักแล้วยังไม่ควรทำครับเพราะยังเป็นผู้ต้องสงสัย
ซึ่งตอนแรกยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีความผิดอะไร
แต่เขาฝ่าด่านมาก็เลยยังไม่ได้ตรวจสอบในรถมันมีอะไร

นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตออกมาให้กำลังใจตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่เช่นกันค่ะ อืมนะครับ